เราไปดูบรรยากาศนะครับการคัดแยกปรายศนียบัตรในการทายผลแชมป์ฟุตบอลโลกกันบ้างนะครับ
ซึ่งในวันนี้เข้าสู่การคัดแยกวันที่สี่
คนทายถูกว่าฝรั่งเศสจะคว้าแชมป์โลกตอนนี้
ผ่านมาแล้วก็วันนี้ครับสองผู้ประกาศสาวของเรานะครับคุณเขมสอนหนูขาวแล้วก็คุณเชอรี่
ล่าสุดเนี่ยคัดไปแล้วนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านฉบับจากทั้งหมด สองร้อยสามสิบสาม ล้านฉบับ
ก็มีผู้ไทยฝรั่งเศสถูกมานะครับทั้งหมดเจ็ดสิบห้าล้านฉบับแล้ว

ก่อนจะเริ่มจับรางวัลกันในวันที่แปดสิงหาคม
นี้ครับ ก็คิดว่าไม่เกินวันที่ ยี่สิบเจ็ด

เพื่อที่จะดำเนินการมาจัดรูปแบบ
เพื่อที่จะจับสลากต่อไป
จาก สามสี่ วันนี้นะครับมีดาราที่ทางสำนักพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยนะครับ
ได้จัดมาก็ หลายหลายคนนะครับ
รวมทั้งผู้บริหารจากบริษัทปริญไทย
กรรมการผู้จัดการใหญ่นะฮะคุณสมรเทิดธรรมพิบูลแล้วก็
แล้วก็ผอโรงเรียนสถาบันสันติราช
ก็ได้มาให้กำลังใจนะครับของพวกเราทุกคน
แล้วก็ผู้บริหารส่วนอื่นนะฮะที่มีส่วนรับผิดชอบของบริษัทบินไทย
ก็เข้ามาดูแลนะครับแล้วก็ มาเยี่ยมนะครับให้กำลังใจกับพวกเราทุกคน

คลายเครียดนั่นก็คือจดหมายน้อยคอยรัก
จากน้องนักเรียนจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราช
ในพระอุปถัมภ์ที่มาร่วมกันคัดแยกในครั้งนี้

ซึ่งเราก็คัดบางส่วนมาให้ดูกันสนุกนะครับ
อีกฉบับหนึ่งเป็นจดหมายน้อย

ฝากถึง เอ่อเด็กเก็บผิดเบอร์ ห้าสิบสาม หน่อยนะครับ
ทำไมพี่เอ็กจังโอ้โห
แต่หล่อมากครับจากคนหล่อ

ว่าขอให้เป็นลายมือนะลูกไม่เอาลายแทงครับ

คือจดหมายน้อยทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย
มันเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน
บางทีก็ต้องมีอะไรกระตุ้นบ้างนะครับ
ไม่งั้นก็คัดไปนานก็มีอาการเบลอเหมือนกันครับ

ตอนนี้เนี่ยก็เป็นหน้าที่ของบริษัทปรายศนีย์ไทยก็มาช่วยคัดแยกอยู่นะครับ

ชิงแชมป์เอเชียครั้งสิบเก้าที่บาเรน
ทีมไทยลงเล่นเกมแรกนะครับ

แล้วก็ ขึ้นตีหนักหน่วงนะครับ

ยังนิ่งครับจังหวะคับขันตามตีเสมอ
เท่ากันแล้วก็เบียดชนะไปได้
เป็นว่าสามเซตรวดครับญี่ปุ่นเอาชนะไทยไปนะครับ ยี่สิบห้า สิบ
และ ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ครับ
ก็ติดตามกันได้นะครับสำหรับบันทึกการแข่งขันคู่นี้ครับ
ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเวลาเที่ยงคืนครึ่งถึงตีสองครึ่งครับ
และพรุ่งนี้ทีมไทยในชุดนี้จะลงแข่งขันนะครับ

แล้วก็ชมบันทึกการแข่งขันได้ทางไทยรัฐทีวีในเวลาเที่ยงคืนตรงครับ